ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่นครศรีธรรมราชครับ

ไปพบว่าถูกยิงตายระหว่างที่เขาเนี่ยไปหาปลานะครับ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหาตัวฆาตกรครับ

หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของชู้สาวครอบครัว
แล้วก็ญาติของผู้ตายทันทีที่รู้ว่าเขาถูกยิงตายอย่างโหดเยี่ยม
ร้องไห้เสียใจอย่างมากครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังยกร่างของนายสันทัศน์

คุณขวัญและคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงคนร้องไห้
ฮือสลับกับร้องโฮนะครับ
คือเสียใจมากครับทันทีที่รู้ว่าญาติถูกยิงตายแบบนี้

ตำรวจโรงพักทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
เข้าไปตรวจสอบศพของในสรรครับ
ไปเจอศพอยู่ใต้สะพานขี่หนอนคลองสัง
ลักษณะที่เจอท่อนล่างจมอยู่ในคลอง
ส่วนครึ่งบนนอนพิงอยู่กับพื้น
ตรวจสอบพบว่าถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนนั้น

กระจุกรวมอยู่บริเวณใกล้กันเลยครับทั้งเก้ารูนะครับ

ใกล้ตัวผู้ตายเนี่ยพบเสื้อชูชีพสีส้ม
มีรอยกระสุนยิงใส่จนเป็นรูด้วยครับ
เสื้อชูชีพนั้นถูกถอดวางอยู่
อกจากนี้เจอกระบะสีขาว
จอดอยู่ที่ขอบสะพานใกล้กับทางลงไปในคลอง
เพราะว่าผู้ตายเขามาหาปลานะครับ
นี่ฮะชูชีพตัวนี้

เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
เบื้องต้นสอบถามลูกน้องคนสนิทชื่อว่านายโจจารุวัฒน์ครับ

ให้การบอกว่าผู้ตายเป็นพ่อค้ารับซื้อยางพารารายใหญ่ในพื้นที่
แล้วก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ผู้ตายก็นั่งพูดคุยกับลูกน้องประมาณสัก สามถึงสี่ คน
อยู่ที่หน้าร้านรับซื้อยางพาราครับ
แล้วผู้ตายเนี่ยก็คือในสรรสั่งลูกน้องบอกว่าเฮ้ยเองปิดร้านเถอะ
พอตกค่ำก็ชวนตัวนายโจ
ขับรถกระบะออกจากบ้านไปหาปลาที่คลองสัง
ห่างจากบ้านประมาณสักสี่กิโลเมตรนะครับ
พอมาถึงเนี่ยผู้ตายก็เปลี่ยนชุดใส่ชูชีพ
ถึงเห็นว่าชูชีพสีส้มไปอยู่ตรงจุดเกิดเหตุด้วย
ใส่ชูชีพแล้วเดินลงไปในคลอง
พร้อมกับตัวของนายโจลูกน้องคนสนิทครับ
กำลังยืนหาปลามีคนร้ายไม่รู้ว่ามากันกี่คน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนสะกดรอยตาม
สะกดรอยตามแบบห่างนะครับไม่ให้รู้ตัว
แล้วไปจอดแอบไว้ในมุมมืดซุ่มรออยู่ฝั่งตรงข้าม
พอสบโอกาสได้จังหวะปั๊บ
ผู้ตายกำลังเดินลงไปด้านล่างเพื่อจะไปจับปลา กระสุนถูก
ยิงออกมาก่อนหนึ่งนัดระยะประชิดตัว
แล้วก็วิ่งไปขี่รถหลบหนีไป
เขาบอกว่ายิงออกมาแค่นัดเดียวนะครับ

แล้วคนยิงก็ขี่รถหลบหนีแต่คุณดูแผลสิครับที่เจอ

ผู้ตายเนี่ยล้มคว่ำหน้าจมลงไปในคลอง

ก็เลยใช้มือคว้าเสื้อชูชีพและนำตัวผู้ตาย
ขึ้นฝั่งให้นอนพิงตรงขอบตลิ่งก่อน

เสร็จแล้วรีบขับกระบะไปบอกชาวบ้านว่ามีคนถูกยิง

โทรศัพท์บอกเมียของผู้ตายให้มาที่จุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
โจบอกอีกว่าช่วงที่คนร้ายยิงปืนนั้น

ตำรวจนำตัวในโจและคนใกล้ชิดสอบปากคำเพิ่มเติมครับ
แล้วส่งตัวนายโจไปตรวจคราบเขม่าวดินปืน
เพราะว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย

แล้วก็ให้ข้อมูลเบาะแสพยานอะไรต่างได้พอสมควร

เพราะว่ายังไม่รู้ว่าคนก่อเหตุคือใครและทำไปทำไม
ตรวจคราบเขม่าวดินปืนเสร็จแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งเอาไว้สามปมครับคุณผู้ชม หนึ่งแค้นส่วนตัวเนื่องจากว่านิสัยของผู้ตายเป็นคนพูดจาโผงผางอาจจะมีปัญหาส่วน
สองก็คือเรื่องชู้สาวครับ มีข้อมูลบอกว่าผู้ตายแอบชอบคบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง

ที่นายโจบอกว่าโทรบอกเมียผู้ตายว่า
เจ๊ต้องมาตรงนี้เลยโดยด่วนเลยเนี่ย

เป็นเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายหรือไม่

ตำรวจสภทุ่งใหญ่พร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ไปเจอถังพลาสติกสองใบ

เตรียมจะไปใส่ปลาแล้วก็มีมีดพระด้วยหนึ่งด้าม

อุปกรณ์หาปลาคือถังเหล่านี้เห็นไหมฮะ

แล้วก็จะมีชิ้นส่วนโฟมผูกกับเบ็ด
นอกจากนี้ครับนำตัวในโจลูกน้องคนสนิทเนี่ย

สิ่งที่น่าแปลกก็คือ
ไม่ตรงกันกับเมื่อคืนนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาให้การว่ายังไง
ทีนี้ครับนายโจเนี่ยเขาบอกกับตำรวจบอกว่าเห็นคนร้ายยืนอยู่บนสะพาน
แล้วยิงลงมาในจังหวะที่ผู้ตายกำลังเดินอยู่ในคลอง
โจบอกกับตำรวจแบบนี้ฮะ
นายโจบอกว่าคนร้ายอยู่บนสะพานนะครับวันนี้ที่บอกกับเจ้าหน้าที่นะแล้วก็ให้มาชี้จุด

วันที่ สิบเอ็ด สิงหาช่วงค่ำหลังเกิดเหตุ
เห็นคนร้ายซุ่มอยู่ที่ใต้สะพานฝั่งตรงข้าม

แต่พอวันนี้ข้ามเข้าสู่วันใหม่ สิบสอง สิงหา
ให้การบอกว่าเห็นคนร้ายอยู่บนสะพาน
เมื่อวานบอกอยู่ใต้สะพานวันนี้บอกอยู่บนสะพาน
ตำรวจก็คงจะต้องไปไล่ตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
อาจจะตื่นเต้นหรือกลัวหรือตกใจ

ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ

นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดนี้อยู่บริเวณท่ามกลางสวนยางพารา
แล้วมีบ้านอยู่ใกล้เคียงประมาณสักสองหลัง

มีร่องรอยการลากร่างผู้ตายขึ้นมาจากในคลองจุดเกิดเหตุ
บริเวณร่องรอยตรงนี้จะมีทางลงไปที่คลอง
แล้วก็มีรอยลากร่างขึ้นมา
พักพิงเอาไว้ที่ริมตลิ่ง

ชาวบ้านที่เขาทำอาชีพคล้ายกันกับผู้ตาย
ชื่อว่านายวิชัยอายุหกสิบเจ็ด
นายวิชัยบอกว่ารู้จักกับผู้ตายประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ผู้ตายเขาเปิดร้านทำธุรกิจรับซื้อน้ำยางสด
รับซื้อขี้ยางแล้วก็ปาล์มน้ำมัน
เห็นว่าทำธุรกิจมาได้เกือบสามสิบปีแล้ว
ไม่เคยทะเลาะหรือขัดแย้งกับใครในพื้นที่
เท่าที่รู้จักสัมผัสกับผู้ตาย
ในสรรเนี่ยเขาเป็นคนดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทะเลาะกับขัดแย้งกับใครหรือเปล่า
ส่วนตัวของนายวิชัยเองเนี่ยคิดว่าปมเหตุอาจจะมาจากเรื่องอื่นไหม

เพราะก็มีข่าวมาเข้าหูว่าผู้ตายเนี่ยมีผู้หญิงคนสนิทอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่
แต่ก็ไม่ยืนยันและฟันทงว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะ
นายวิชัยบอกว่าคุณไปถามลูกน้องคนสนิทของผู้ตายเขาก็ได้

คนหนึ่งคือโจคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ใช่ค่ะ

และอีกหนึ่งคนชื่อดำในดำกับนายโจนี่เป็นลูกน้องคนสนิท
เหมือนกับสองสหายซ้ายขวานะครับ
น่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดแหละสองคนนี้

ดำเขาเป็นคนดีมีหน้าที่ขับรถ
ส่วนโจ ผมไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกัน
เพราะว่าไม่ค่อยสนิทสนมด้วย

เออตอนเช้าก็นั่งคุยอยู่มันว่ามันมีอะไร
วะไม่สันมัน ไอ้เรื่องอื่นมันไม่มีนี่ กับเพื่อนบ้านไปไปขู่ไปเข็นเอาเปรียบคนอื่นก็ไม่มี จนไปเช็คลูกน้องเขา คนที่ใกล้ชิดที่สุด เออคนใกล้ชิดแต่คนที่ไปด้วยกันกับ
เดียวนี่มันมันมันสื่อๆเลยนะก็ไป
ชอบอย่างว่าไอ้โจ้หน่อยดำใช่ไหม เออนี่มัน เออไม่แน่นะไม่ไม่แน่ แต่ดำนี่ ไม่มีเลยเด็กคนนี้ผมมานะในสายตาผม ไม่มีได้
แต่โจ้นี่ไม่น่าไว้วางใจปะนั่นน่ะ
ก็ไปไปชอบซ้ำดูแต่ไปชอบซ้ำดูใช่ไหม
นายวิชัยบอกแบบนี้ว่านายดำเนี่ยเป็นคนดี

ไม่แน่ไม่แน่ตอบมาแบบนี้

ตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาญาตินำร่างในสรรครับ
จัดงานบำเพ็ญกุศลที่ศาลาอเนกประสงค์

เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับมีชาวบ้านทยอยเดินทางมาร่วมงานศพกันจำนวนมากขณะที่ญาติและครอบครัวปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลและให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเกี่ยวกับเรื่อง
ที่เกิดขึ้นทันทีที่มีความคืบหน้าหรือจับตัวฆาตกรตัวจริงได้